หลายจังหวัดอย่างที่บอกแหละดอกไม้ใบไม้ผลผลิตมันก็ออก
งอกงามดีนะในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งที่แล้วกัน
พาไปชมทุ่งดอกบัวแดง จังหวัดหนองคายไงเขาขึ้นชื่อมากโด่งดังมาก อืม ครับ
ตอนนี้นะคะสวยงามมากมากจริงจริงคุณผู้ชมช่วงนี้เขาบอกว่าสภาพอากาศของจังหวัดหนองคายเนี่ย
มันเริ่มที่จะเย็นลงใช่ไหมก็เลยทำให้ดอกบัวที่วังบัวแดงเนี่ยนะคะ ครับ
มันเริ่มออกดอกเบ่งบานแล้วค่ะคุณบานสะพรั่งแบบนี้อวดโฉมความสวยงามให้กับนักท่องเที่ยว
มาชื่นชมความงามกันแล้วโดยดอกบัวของที่นี่นะคะเขาเรียกว่าบัวแดงหรือว่า
เขาเรียกมันเป็นบัวแบบพันบัวสายอะ ใช่ซึ่งเป็นบัวพื้นถิ่นที่จะให้ความสีแบบแดงๆอมชมพูแบบนี้ค่ะ บัวสายเหรอ
ขนาดดอกมันก็จะค่อนข้างใหญ่สีสันสดใสสวยงามด้วย
ใครมาเที่ยวที่นี่นะคะจะได้สัมผัสกับบรรยากาศสวยงาม
ที่เห็นดอกบัวแบบกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาแล้วก็แน่นแบบนี้เลยนี่
ถ้าหากใครอยากจะนั่งเรือชมวิวบัวแดงแบบเพลิน
เขาก็มีเห็นไหมเขามีเรือพายคอยให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
คือเรือพายเนี่ยก็จะเป็นชาวบ้านที่เขารวมกลุ่มกัน
คอยให้บริการพายเรือให้กับนักท่องเที่ยว
พานักท่องเที่ยวนั่งเรือเข้าไปสัมผัสความสวยงามของดอกบัวแบบใกล้ชิดเลย
นี่สีขาวแซมคุณเห็นไหมนี่ค่ะ
และที่สำคัญนะคะค่าบริการไม่แพงเลย
สำหรับใครที่อยากนั่งเรือออกไปถ่ายรูปบัวแดงแบบใกล้แบบนี้
เพียงห้าสิบบาทเท่านั้น

บาทได้นั่งชมวิวสวยบนเรือแบบใกล้ชิด
แล้วก็ได้ถ่ายรูปคู่กับดอกบัวแดงเหล่านี้ที่มันกว้างใหญ่ไกล
แบบโอ้โหเห็นเป็นทุ่งอะเป็น ทุ่งดอกบัวอย่างเดียวเลยครับ
มันคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกคุณคุ้มสุดแล้ว
ใครอยากจะถ่ายรูปแบบยืนท่ามกลางดอกบัวแดงอย่างนี้
เขาก็จะมีโป๊ะกลางน้ำ ไว้ให้ไปยืนถ่ายรูปกันได้
ส่วนใครที่อยากจะไปเที่ยวชม
ขอแนะนำนะคะว่าให้ไปกันตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่หน่อย
ไปจนถึงช่วงสายสักสิบโมง

นึกว่าจะได้แสงพระอาทิตย์อะไร

บางทีเราไปช่วงแบบบ่ายช่วงเที่ยงอย่างนี้ค่ะ
แสงแดดมันจะแรงดอกบัวมันจะฮูบ

ก็ใครอยากจะไปชมไปเห็นด้วยตาของตัวเอง
ไปเที่ยวกันได้จนถึงช่วงปีใหม่เลยนะจ๊ะ
ที่วังบัวแดงบ้านหนองบัวตำบลปะโคอำเภอเมืองจังหวัดน้องคา

ปลอดภัยนะ เขาให้นักท่องเที่ยวใส่เสื้อชูชีพด้วย ปลอดภัย
เวลาจะลงเรือทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะใกล้หรือไกล
ก็ต้องสวมเสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะ
แล้วที่สำคัญตอนนี้มันสวยมากถ้าไม่ไปตอนนี้จะไปตอนไหนคุณ
เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะ ที่จะไปเที่ยวกันในช่วงปีใหม่แบบนี้ใช่ค่ะไปเที่ยว กัน
ดูแลรักษาความปลอดภัยดูแลสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะ